ที่เขาระเบิดแล้วมันเป็นโรงแรมที่อยู่ในเครือ

แต่คือเขาสงสัยว่าทำไม

เรื่องครอบครัวเนี้ยค่ะมีการหารือบ้าง ไม่มีไม่มีเนี่ยก็ไม่มีก็คุยกันเกี่ยวกับเรื่องของ

เอ อี ซี เครื่องบินได้บ้าง เช็คนี่ส่วนใหญ่เขาจะผลิตอะไรอะที่จะมา พวก อัญมณี ชุด เอายุทโธปกรณ์ทุกอย่างทุกอย่าง เครื่องบิน เครื่องบินเครื่องบินรถ รถเกาะ อ๋อ
หุ้มเกราะ แล้วก็กระสุน ของเราก็มีคนแล้วก็แลกเปลี่ยน ก็คือหลายประเทศที่จะมาไม่ใช่แค่ประเทศ ได้ใช่
ก็ อี ซี มันก็จะได้มาลงทุนได้มาก
มีมีอะไรอีกไหม ที่ที่ไปเชียงใหม่